แล้วก็หยาบคายนะฮะเรื่องมีอยู่อย่างนี้คุณผู้ชมนะ
ถ้อยคำที่รุนแรงแล้วก็ค่อนข้างหยาบคาย
ร้อนถึงเหล่าบลิ้งทั่วโลกค่ะต้องออกมาโพสต์ข้อความนะคะ
แล้วก็ซัพพอร์ตศิลปินที่พวกเรารักกันด้วยก็เลยติดเทรนด์ทวิตเป็นอันดับหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะ
แล้วจุดเริ่มต้นของประเด็นดราม่าเนี่ยมันเริ่มมาจากการที่มีแฟนคลับอินเตอร์กลุ่มหนึ่ง
มีการพูดไปถึงลิซ่าผ่านการแชทแบบกลุ่มค่ะใจความก็มีลักษณะมุ่งไปทางเหยียดเชื้อชาติแหละ
บอกว่าลิซ่าเป็นคนไทยใช่ไหมก็ไม่บริสุทธิ์นะสิ
เนื่องจากว่าเธอเป็นสาวไทยและประเทศไทยเป็นอะไร
เป็นดินแดนที่มีการค้าประเวณีเป็นอันดับหนึ่งอ่านปุ๊บปุ๊บตั๊กเอามือขวาทาบอกเลยอะ
ร้อนระอุเลย ไฟร้อนจริงคุณผู้ชมแรงมากนะ
จริงเขาใช้คำพูดคำจาที่แรงกว่านี้ดิฉันพยายามอ่านให้มันซอฟต์แล้วนะคะ
ซึ่งจากเหตุการณ์นี้ค่ะก็ทำให้ชาวบลิ้งเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากเลย
เพราะว่ามองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติศิลปินที่พวกเขารักแล้วก็พวกเราด้วยนะ
แล้วก็ยังเป็นการเหยียดเชื้อชาติแล้วก็วัฒนธรรมของประเทศอื่นอีกด้วย
แล้วก็เลยให้เป็นเหตุให้อีกหลายคนค่ะ
เพื่อรณรงค์ให้หยุดการกระทำที่เป็นการเหยียดชาติภัณฑ์
แล้วก็ลดทอนคุณค่าความเป็นผู้หญิง

ซึ่งทำให้ข้อความดังกล่าวที่ถูกกล่าวถึงในโลกทวิตเตอร์
ก็ติดเทรนด์เป็นอันดับที่สองเหมือนกัน
เอาล่ะสิดูนะจะมาว่าน้องลิซ่า
พวกเราพร้อมปกป้อง
แฮชแท็ก respect ลิซ่าด้วยค่ะ